เป็นตายร้ายดียังไงบ้าง ตอนนี้ก็ระดมกำลังกันทุกภาคส่วนบูรณาการกันกว่า สามร้อย ชีวิตนะคะ ค้นหาน้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช้างก็มาช่วยหาด้วย คือเอา ทุกทางเลย เพื่อที่จะ ต้องหาเจอให้ได้ ใช่ ค่ะ ครับเพราะ ว่า ป่าไร่อ้อยเนี่ยมันสูง นะ มันสูงมากทีนี้น้องเนี่ยเมื่อเจ็ดวันที่แล้ว
คุณแม่ก็เป็นแรงงานชาวพม่าใช่ไหมก็ทำงานอยู่ที่ไร่อ้อยเนี่ย
เล่นกับเพื่อนเพื่อนอายุสามขวบตัวเองเนี่ยสองขวบ
มารู้กันอีกทีนึงอ้าวเด็กสองขวบก็คือน้องเนี่ยนะที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ
หายไปแล้ว มันมีประเด็นที่เป็นเชิงทางหลักของวิทยาศาสตร์ หายไปเลย
เด็กเล่นกันอยู่เนี่ยมีรถกระบะคันหนึ่งซึ่งไม่เคยเห็นเลยไม่ใช่รถกระบะของคนใน
พื้นที่ขับผ่านมา แล้วเด็กก็หายไป ค่ะ อืมเหมือนว่าเอาตัวเด็กไป
อันนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้ สอง ระหว่างที่เด็กเล่นกันเนี่ย
มีรถแทรคเตอร์ที่เขาทำงานอยู่ เป็นไปได้ไหม
ที่รถแทรคเตอร์กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยในไร่อ้อยเนี่ยอืม
ไปทับเด็ก แล้วเด็กตาย ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
ก็ขุดฝังกลบอะไรเด็กไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่บอกว่า
เรียกคนขับรถแท็กเตอร์มาสอบแล้วเมื่อวานนี้ก็ยังให้การที่
ยังวกวนอยู่แต่ว่าก็ยังสรุปไม่ได้
ว่าเกิดเหตุขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรเอาเป็นว่าณขณะนี้
ยังหากันอยู่หามาเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วไม่ได้หยุดเลย ใช่ค่ะ
ซึ่งนายนิมิตวัญชัยธนวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ก็ระดมกำลังหลายหน่วยงานเลยค่ะเพื่อจะหาเด็กชายวัยสองขวบคนนี้
ชื่อว่าซูลุยผิวนะคะ น้องเนี่ยหายไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
อย่างที่บอกว่ามันสัปดาห์หนึ่งแล้วค่ะที่หายตัวไป
แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ลดละความพยายามเลยนะคะ
แม้จะไม่ใช่คนไทยแต่ก็ดำเนินการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
ทีมค้นหาที่บอกว่าทุกภาคส่วนเนี่ยมีทั้งชาวบ้านทหารตำรวจ
ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิกระจกเงา
มีสุนัขดมกลิ่นอีกสามตัว คือมาเท่าที่จะมาได้เท่าที่จะมีกำลังในการค้นหาทุกหน่วยอะค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าจะตั้งแถวหน้ากระดานเดินเข้าตรวจค้นในไร่อ้อยเลย
แล้วก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกคือต้นอ้อยมันสูงอะค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาก็บอกด้วยว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าที่มันกำลังโตแบบ
ใกล้จะตัดได้แล้วเพราะฉะนั้นมันจะสูงมาก
ขนาดเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ใหญ่เดินเข้าไปเนี่ยก็ยังเป็นทางแคบเบียดเลย

คือเจ้าของไร่อ้อยเนี่ยบอกว่ายินดีเลยนะ
ตัดได้เลย คือไม่ต้องรอว่าจะต้องรอจนได้เต็มที่แล้ว เต็มที่
เอาไปคือณขณะนี้จะตัดยังไงตัดได้เลยแต่ว่าไม่ใช่
ว่าเราจะเอารถ ไปไถไปตัดแบบพลูนเข้าไปเลยเนี่ยอันนี้
ไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าเด็กอยู่ตรงไหน ไม่ได้ ใช่ค่ะเนี่ย
คุณผู้ชมสภาพเป็นแบบนี้คือมันสูงท่วมหัวแบบแทบจะเป็น
คนสองคนต่อกันอยู่แล้วอะค่ะในความสูงของไร่อ้อยเนี่ย
นะคะ คือถ้าตัดต้องต้องไล่ตัดไปทีละต้นทีละต้นไปทีละ
พื้นที่อะ ครับ ใช่ครับไถไม่ได้ อ่าซึ่งผู้ว่ายังบอกด้วย
นะคะว่าการค้นหาจะเดินหน้าอย่างเต็มที่จะมีการสลับสับ
เปลี่ยนชุดเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องทางราชการมีความพร้อม
กำลังคนทั้งเครื่องมืออาหารสำหรับผู้ปฏิบัติงาน
ตอนนี้มีการขยายพื้นที่ในการค้นหาออกไปแล้วด้วยมูลนิธิ
กระจกเงาก็แจ้งจุดที่สงสัยมาแล้วด้วยเจ้าหน้าที่จะ
ชุดปรูพรมค้นหาซ้ำแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ
เช้านี่เราคุยกันว่าเราจะขยายพื้นที่อีกนะครับ แล้วก็ทางมูลนิธิกระจกเงาก็บอกว่าพื้นที่ที่เขา สงสัยอยู่ตรงไหนตรงไหนเนี่ยเราจะ ไปรีเอ็กซเรย์ซ้ำกันอีกรอบ ก็เรียนตรงๆว่าเต็มที่เรื่องของการสืบสวน
สอบสวนเนี่ยเราเรา เอ่อยังทำอยู่นะครับ แล้วก็ประเด็นสงสัย

ตามในเรื่องตรงนั้นอยู่นะครับแต่ว่า
ไปถึงตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ก็ก็ขอ
ญาตว่าให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนก็แล้วกัน
แล้วส่วนการการหาในใน
ไร่นะครับ ก็ตอนนี้เราก็เพิ่มกำลังนะครับ จากเดิมที่
เรามีตำรวจภูธรมีทหาร มีอาสาสมัคร มีอปพล ตอนนี้ตชดก็ยังมาช่วยเราอีกสองหมวดนะครับเพราะฉะนั้นการ สแกนพื้นที่นะครับการปูพรมที่จะเข้าไปสำรวจโดยละเอียดเนี่ยเราก็ยังคงจะ ดำเนินการต่อไป
ซึ่งนอกจากเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่กล่าวมาทั้งหมดแล้ว
นายลายทองเหรียญมีพันธ์หัวหน้าวังช้างอยุธยาและพเนียด
ก็นำช้างมาสี่เชือกพร้อมกับควานให้มาช่วยค้นหาเด็กด้วย
โดยช้างเนี่ยจะเข้าไปในพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปได้ลำบาก
หมาก็มาช้างก็มาคนอีกเพียบเลย
พื้นที่หมู่เก้าบ้านสุวรรณวัฒน์ในอำเภออูทอง
ห่างจากอำเภออูทองประมาณยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร
ไร่อ้อยเนี่ยปลูกติดติดกันอยู่กว่าสองร้อยไร่

จุดแรกคือจุดที่ก่อนที่เด็กวัยสองขวบ
ว่าน้องสุลุยผิวเนี่ยจะหายตัวไปก็เล่นอยู่กับเด็กวัยสามขวบอีกคนนึง
นี่แหละค่ะจุดแรกที่เล่นกันอยู่แล้วก็ไม่มีใครเห็นเด็กอีก
หลังจากนั้นจุดที่สองค่ะเป็นจุดที่มีผู้พบเห็นเด็กเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็จุดที่สามคือจุดที่ ไม่มีใครเห็นเด็กชายคนนี้อีกต่อไป
และจุดที่สี่คือบริเวณบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่เจ้าหน้าที่สงสัยว่าเด็กอาจจะตกลงไปหรือเปล่า
ก็ระดมกำลังค้นหาแล้วก็ใช้นักประดาน้ำลงไปค้นหานะคะครับ
ขณะเดียวกันพระพิภพศรีลสุโธเข้ามาที่จุดเกิดเหตุค่ะ
บอกว่าเป็นพระที่จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในประเทศอินเดียมานานหกปีแล้ว
พอทราบข่าวเรื่องเด็กหายตัวไปก็เลยรีบเดินทางมาอธิษฐานจิต
เพื่อจะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเด็กชายคนนี้ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ประสบความสำเร็จในการค้นหา
ก็มีการมอบล็อกเก็ตรูปพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเพียรห้าพันองค์ให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
คือตอนนี้ความเชื่อเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทแล้วด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าทางญาติทางครอบครัวเนี่ยมีการเอาเอาเหรียญครุฑเอาอะไรมามาฝังดินใต้ต้นที่บอกว่าเห็นเด็กเป็นครั้งสุดท้าย
เพื่อจะบนบานสารกล่าวบูชาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเปิดตาจะได้เจอเด็ก
นี่เป็นช่วงที่ช้างที่มาจากวังช้างและพะเนียดที่ยุธยา
ก็มาช่วยหาเนี่ยฮะก็ค่อยเดินหาไปทีละจุดทีละจุด
คือทางการค้นหาเนี่ยทางจังหวัดบอกว่ายังไม่ยุตินะฮะ ค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเด็กเสียชีวิตจริงนะเพราะว่านี่ก็เจ็ดวันแล้ว
ศพต้องส่งกลิ่นแล้วหรือถ้าในพื้นที่ไร่อ้อยเนี่ยมันมีน้ำ
ถ้าเด็กไปจมน้ำแล้วเสียชีวิตอยู่ศพก็ต้องลอยขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้ยังไม่พบสิ่งผิดปกติที่จะทำให้สันนิษฐานได้ว่าเด็กเสียชีวิต
ตอนนี้ยังให้น้ำหนักน้อยเรื่องเด็กเสียชีวิตนะฮะเจ้าของไร่อ้อยก็ได้พาครอบครัวของเด็กชายเนี่ยไปทำพิธีเปิดที่เปิดทางต่าง
แล้วก็บอกว่ายินดีเลยสามารถลุยได้เลย จะตัดจะอะไรตรงไหนจัดการได้เลย
วันนี้ก็เอาช้างมาช่วย ท่ามกลางหัวอกของพ่อแม่ที่รอคอยณขณะนี้เนี่ย
ก็มีพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบในการตั้งโรงครัวพระราชทานด้วยนะฮะ
ก็หากันต่อไป ด้วยความหวังของทุกคนนะครับ เอาใจช่วยนะคะ
ขอให้หนูน้อยคนนี้รอดปลอดภัยกันแล้วกัน